เขามีข่าวเมาส์ข่าวล่ามาแรง

โกงเงินคนอื่นมาเป็นสิบสิบล้านเลย

เออเขารักกันถึงขนาดนั้นจริงหรือเปล่า

อันนี้ขออภัยไม่ได้หยาบคายนะคะชื่อเพจเขาจริง

เป็นภาพนะคะแฉแรปเปอร์ชื่อดังรายหนึ่งค่ะ
โกงเงินเพื่อนร่วมวงการเป็นล้านเลย
เอาไปเปสีภรรยาซะอย่างนั้น
แถมยังมีนิสัยสร้างภาพโชว์รวยด้วยโอ้โห
จริงค่ะโพสต์หลายต่อหลายโพสต์เนี่ย

หลังโตสุดหรูแม้ราคาเกือบยี่สิบล้านก็ว่าไปนั่น

บางคนบอกว่าเห็นภาพมันค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องรอเจาะไมค์ถามค่ะก็มีคนแบบว่าเออพาดพิงใต้คอมเมนต์นะนะมีคนบอกว่า
กวินดูวานหรือเปล่าบอกอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะกวินดูวานไม่รอช้านะคะออกโรงชี้แจงเลยละเอียดยิบเลยเป็นข้อๆเลยค่ะ

ใจความสำคัญคือยืนยันเลยว่าไอ้ที่กล่าวหาเนี่ย
ว่าเขาโกงเงินหลักล้านมาให้ภรรยา
ไม่จริงไม่เป็นความจริง

มาจากการทำธุรกิจกับภรรยาค่ะ
ส่วนรายได้จากเพลงที่ถูกพาดพิงถึงนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งจากรายได้

เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยเปิดเผยข้อมูลบ้านเลขที่
ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยค่ะ
กวินจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะก่อนจะทิ้งท้ายไว้ชัดเลยนะว่า
พร้อมพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลด้วยค่ะโอ้เรื่องราวบาน
เส้นเขาเกินไปนะบอกที่ยงที่อยู่บ้านเขาเนี่ยเออนะคะ
เรื่องนี้ก็ไม่ควรคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ข่าวจากการเมาส์มอยแบบนี้แหละ
แรปเปอร์ในประเทศไทยก็ไม่ได้มีคนเดียว ใช่หลายคน
ก็มีการพาดพิงอันนี้พาดพิงกวินแล้วอีกคนนึงที่เขาพาดพิงเหมือนกัน
พี่เป้บดินไง เป้อดีตวงมาย ถูกต้อง
ที่เป็นนักร้องนำวงไม้เมื่อก่อนอะ เออเขาก็มีเอี่ยวไปด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็มีการพาดพิงกันไปนะคะ
ตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกแฝดไปแล้วอยู่เฉยเขาบอกงานก็เข้า
เจ้าตัวค่ะต้องออกมาคอมเมนต์ในข่าวนี้เลยนะ
คือเขามาคอมเมนต์ผ่านเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเรา ไทยรัฐออนไลน์
คือไม่ใช่อะไรหรอกนะภาพน่ะเอาพูดตรงเหมือนเป้
ก็เลยมาตอบเลยเนี่ยยาวเลย นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
เป้บอกแบบนี้ไม่เคยนะครับโกงเงินใครมีแต่ให้เกินราคา
เปย์เมียก็ไม่มีนะเพราะตังค์อยู่ที่เมียหมดแล้ว
เวลาร่วมงานกับใครโอนไวตลอดนะจ๊ะ
แล้วตอนท้ายเจ้าตัวบอกไว้แบบนี้ด้วย
ขอเถอะครับขอเลยแค่เลี้ยงลูกแฝดเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว
ให้ผมได้เดินสะดวกเถอะครับ
หลังจากคุณเป้เม้นต์เนี่ยดิฉันเห็นคุณกรมาเม้นต่อคุณเป้ด้วยนะว่า
บอกว่าคุณเป้ไม่ใช่คนเปย์เมียนะคะ
เพราะว่าคุณเป้ได้รับเงินเดือนเป็นรายอาทิตย์
ภรรยาภรรยาเป็นคนให้รายสัปดาห์นะจ๊ะ

รับรองอนาคตคุณเป้เจริญแน่นอนค่ะเชื่อเมียแบบนี้